มีเรื่องมาเตือนภัยกันหน่อยนะคะแล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นกับนักข่าวไทยรัฐทีวีไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
แต่ก็เลยอยากนำเรื่องมาเตือนภัยนะคะ
คือนักข่าวไทยรัฐทีวีคนหนึ่งขับรถกำลังจะไปทำงาน
แล้วปรากฏว่ามีกล้องหน้ารถนะแล้วรถบรรทุกอะค่ะ
บรรทุกท่อปูนมาแล้วมันหล่นลงมาใส่หน้ารถ
ดีนะไม่โดนคุณคิดดูดิถ้าเกิดว่าโดนเนี่ยจะเหลืออะไร
คือท่อใหญ่มาก ไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ ค่ะ
เห็นไหมเฉียดไปนิดเดียวเองค่ะ
เนี่ย เราชี้จุดพิกัดให้แล้วตำรวจในท้องที่เนี่ยไปตามตรวจสอบด้วยนะคะ
เพราะถือว่าลักษณะนี้ผิดกฎหมายนะ

ไปเลยค่ะไม่ได้สนใจนักข่าวของเราก็ไม่ลดลักความพยายาม
ขับรถตามไปเลยค่ะไปบอกว่าเนี่ยคุณทำท่อปูนตกไว้

ใช่เขาบอกว่าเขาไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะว่ามันตกนะฮะ ค่ะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนกัลปพลึก
บริเวณแยกกำนันแม้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองค่ะ
กล้องสามารถบันทึกภาพขณะที่รถบรรทุกปูนกำลังจะกลับรถ
จู่ท่อปูนที่บรรทุกมาเต็มคันมันก็หล่นลงมา
เฉียดหน้ารถนักข่าวของเราแบบนี้ค่ะ
นักข่าวของเรานำคลิปนี้มาเผยแพร่ลงในโลกออนไลน์
ระบุบอกว่าระวังตัวกันด้วยครับ
บรรทุกปูนท่อระบายน้ำหล่น
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่อยากจะคิด
นี่แหละเป็นคลิปที่นำมาฝากเตือนกันนะคะ

ก็คือถนนกัลปพฤกษ์บริเวณแยกกำนันแม้น
เผื่อตำรวจในท้อง ที่จัดการ นะคะ นี่ มีขนมก้อน หนึ่ง

นี่ข่าวแบบนี้นะคะทำให้เราเวลาที่ขับรถบนท้องถนน
คุณเป็นไหมเวลาเจอรถแบบนี้ไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้
ใกล้เลยค่ะเพราะว่าเราเห็นข่าวบ่อยแล้วเนี่ย
ก็เลยอยากนำข่าวนี้มาเตือนสติ
เป็นอุทาหรณ์อีกครั้งหนึ่งว่าแบบนี้
บางทีมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกนะ

แล้วคนอื่นที่ขับตามรถแบบนี้

แล้วทำไมไม่แบบปิดให้มิดชิดหรือว่าแบบ
เอาอะไรรัดหน่อยนะ ต้องเรียบร้อยกว่านี้ค่ะ ใช่ค่ะเอา